ข่าวแรกเป็นเรื่องน่ายินดีของออมสุชานะคะที่บอกว่าน่ายินดีเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องหัวใจแต่ว่าเป็นเรื่องของงานนั่นเองค่ะ
ตอนนี้นะคะเธอบินไปกลับนะคะ
ระหว่างแดนมังกรกับเมืองไทยไปถ่ายภาพยนตร์แนวสยองขวัญ
โอ้โหได้รับกระแสตอบรับดีเกินคาดอยู่เหมือนกันนะคะ
นี่แหละค่ะเธอบินไปถ่ายทำภาพยนตร์แนวสยองขวัญเรื่อง Haunted Hotel ค่ะ
ที่แดนมังกรนานร่วมปีเลยนะคะ
ล่าสุดผลงานการแสดงเรื่องแรกของเธอก็เข้าฉายให้แฟน
ที่เมืองจีนเนี่ยได้ติดตามกันรวมไปถึงชาวมาเลเซียค่ะ

งานนี้ค่ะออมก็ออกตัวเหมือนกันว่าเป็นปลื้มแล้วก็ดีใจมากนะคะ
ที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ
โดยตลอดการทำงานแม้ว่าจะยากลำบากในเรื่องของการสื่อสารแน่นอนล่ะว่า
ต้องใช้ภาษาจีนเป็นหลักเลยนะฮะ
เธอบอกว่าก็ยากอยู่เหมือนกันยากตรงนี้แหละ

ว่าเธอเองเป็นนักแสดงไทยเพียงคนเดียวค่ะ
แต่พอผลงานเสร็จสมบูรณ์จนออกสายตาประชาชนนะคะก็
ไม่ได้คิดด้วยว่าจะได้กระแสตอบรับกลับมาดีขนาดนี้นะคะหายเหนื่อยไปโดยปริยาย
ค่ะ รวมไปถึงผลงานชิ้นนี้ก็เป็นเสมือนใบเบิกทางสู่วงการบันเทิงแดนมังกรนะที่ทำให้ตัวเธอเนี่ยเป็นที่รู้จักในฐานะนักแสดงได้เป็นอย่างดีค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องแรกที่ค่อยๆเนาะค่อยๆในแบบ ในวงการต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ feedback ดีนะ แต่ว่าก็คือเหมือนคือเราก็ไม่ค่อยรู้โดยละเอียดอะเนาะแต่เราก็รู้รู้ว่าเอ้ยมันโอเคอะไร
อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ คือ ในแง่ของการวิจารณ์ภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ก็ โอเคเขาก็คิดว่าเฮ้ยเราเป็นคนไทย
มันก็ต่อยอดนะคะคือหนึ่งมันก็อาจจะทำให้คนรู้จักเรามากขึ้นด้วยในกลุ่มที่กว้างขึ้น
หรือว่ามีงานอื่นติดต่อเข้ามาหนังเรื่องอื่นหรือละครเรื่องอื่นก็คือเหมือนทางผู้จัดหรือทางโปรดิวส์ที่นู่นเขาก็อาจจะรู้จักเรามากขึ้น
ก็มีค่ะแบบปลายปีก็น่าจะไปถ่ายซีรีส์เรื่องหนึ่งค่ะก็ก็สลับกับที่งานไทยแล้วก็เดี๋ยวไปที่นู่นช่วงกลางปีอีกทีหนึ่ง
บทคนจะดังมันก็ดังนะคะขาขึ้นตอนนี้มีอะไรก็ต้องโกยเอาไว้งานดีทั้งนั้นเลยนะคะ
ก่อนหน้านี้หลายคนคงได้ดูกันไปแบบผลงานคู่จิ้นน่ารักซีรีส์ใสๆ แต่มาคราวนี้เนี่ยเปลี่ยนแนวเพราะว่า เป็น ภาพยนตร์สยองขวัญก็ต้อง ไปพิสูจน์ฝีมือกันละกันนะคะว่า เออ ค่ะ คุณ อืม